สาวในวงการบันเทิงของเรานะคะก็ไปปลดปล่อยความเบื่อหน่ายค่ะ
คุณผู้ชมริมทะเลสวย
บิกินี่แบบนี้ก็เลยเหรอ โอ้จริง

เรียกว่าสวยสะเทินน้ำสะเทินบกค่ะ

เพราะว่าสาวเมพิชชนาธิ์เนี่ยแซ่บที่สุดในสามโลกค่ะ

แช่ตัวในอ่างน้ำแบบชิวค่ะ
ชุดว่ายน้ำเนี่ยค่ะก็เป็นวันพีชสีขาว

นึกว่าแบบเหมือนดำน้ำลงไปเลยคุณผู้ชม
แล้วว่าไปแล้วนะคุณผู้ชมให้ดูค่ะ

มันจะทำให้เห็นสรีร่างของเรา

สวยจริงค่ะ จริงนะคะ สวยแต่สวย

สาวแมทค่ะแมทพีรณีค่ะ

มาทีนึงลงโซเชียลโอ้โห

คือฮาจริงค่ะชุดว่ายน้ำสีขาว

ของคุณโยเกิร์ตใช่ไหมใช่ค่ะนะคะแต่ว่า
สาวแมทก็อินเนอร์เซ็กซี่มาเต็มกำลังมากค่ะ

ไม่จริงนะคุณผู้ชมผ้าแบบนี้
ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยค่ะก็สวยแล้วก็เซ็กซี่

นี่เห็นทุกคนเนี่ยคุณผู้ชมสวยจริง

กับชุดว่ายน้ำแบบวันพีชเลยจ้ะสีขาว
ขาวทั้งชุดขาวทั้งผิวของน้องปัน

ใส่อะไรอะน้องปันเขาก็จัดให้เลย
แต่ตอนโพสต์ท่าเนี่ยขอมาแบบหันข้างนิดละกันนะจ๊ะ

บอกเลยว่าแซ่บได้แม่หวานเจี๊ยบมาก
เขาการันตีความแซ่บทุกคนเลยนะคุณผู้ชมนะ
ปิดท้ายกันที่น้องวาวานิชากันหน่อยค่ะ
ไปทะเลรอบนี้ขอควงหวานใจตาน้ำข้าวไปด้วยค่ะ
เป็นเซตภาพชุดว่ายน้ำที่เธอปล่อยออกมานั้น

เซ็นเซอร์จากคุณแฟนเข้ามาเรียบร้อยแล้ว
ถึงได้โพสต์อวดความแซ่บถี่ยิบกันขนาดนี้เลยนะฮะ
ในคลิปนี้นะคะถ่ายตอนพระอาทิตย์กำลังจะตกดินค่ะ

เราจะได้เห็นน้องอยู่กับทะลงทะเล
ย้อนกลับมาปันนิดนึงได้ไหมส่วนตัว
คือคุณผู้ชมไม่รู้ว่าทำข่าวเยอะเกินไปหรือเปล่านะคะ
เมื่อคืนนี้ฉันฝันว่าคุณหวานเจี๊ยบมาแต่งหน้า

แล้วแต่งหน้าไม่เสร็จแล้วตื่นมาร้องไห้ หวานเจี๊ยบหรือพี่จิ๊ก

ไม่สรุปก็คือว่าปันสวย